คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญนะครับ
ครอบครัวของคุณฝนจากนครศรีธรรมราชนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อ
เพื่อที่จะลุ้นเงินรางวัลไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ต้องวางกันให้ดีว่าจะเลือกใครขึ้นมาต่อ
ก็ต้องวางเรื่องให้ดีว่า คนที่ขึ้นมาเหมาะกับเรื่องไหนเท่านั้นเอง

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณฝนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พี่ฝนทำให้ดีที่สุดนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูโจทย์คำถามพร้อมกันทั้งห้าเรื่องนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
พ่อขุนรามคำแหงมหาราช

เรื่องบ้านของเรา
ฝนขอเลือกบ้านของเราค่ะ เรื่องบ้านของเราครับ
บ้านของเราบ้านหลังนี้ผูกพันมากไหมครับพี่ฝน
มากค่ะตั้งแต่เกิด ค่ะ อยู่มาตั้งแต่เกิด
สี่สิบเอ็ดปีตอนนี้ฝน สี่สิบเอ็ดปีนะครับ
แต่ตอนนี้ว่าที่บ้านนี้นะฮะมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหนึ่งคันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นของฝนค่ะ เป็นของใครครับ ของคุณฝน
ใครใช้บ่อยที่สุดครับมอเตอร์ไซคันนี้ มอไซคันนี้น้อง
น้องปุ๊กใช้บ่อยกับฝนเอาไปขายของส่วนมาก
น้องฟุ๊กกับแม่ฝนนะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีภาพ
ขึ้นให้ก่อนเข้าคำถามก็คือสิ่งที่เราจะถามบ้านของเราเนี่ย
เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้แหละครับ
นึกถึงมอเตอร์ไซคันนี้ไว้ให้ดีดีนะครับสังเกตวงกลมกลมให้ดีนะฮะ
สมาธิดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวการ์ตูนหมูเขียวตัวใดที่อยู่มุมขวาของป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ตัวเลือกที่หนึ่งหมูติดโบตัวเลือกที่สองหมูทัดดอกไม้
ตัวเลือกที่สามหมูใส่หมวกทหาร ตัวเลือกที่สี่หมูสวมมงกุฎ
รถพ่วงที่ใช้อยู่ทุกวันนี้คุ้นๆว่าจะมีมงกุฎเลย
มั่นใจที่จะตอบคำคำตอบนี้ พร้อมค่ะ พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วคุณฝนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวที่สี่ ตัวเลือกที่สี่หมูสวมมงกุฎ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องและขอให้โชคดีนะครับผมจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้าเลยหลังจากที่ตอบหมดแล้วสี่ข้อนะครับ
คุณฝนยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องฟุ๊กค่ะ ค่ะ น้องฟลุ๊ก แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องฟลุ๊กขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องก็คือเรื่องพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เรื่องข้าวต้มมัด จ้ะ
เรื่องวอเรย์บอลเรื่องหนุ่มสอนรามกบสุวนันท์ เรื่องพ่อขุนรามคำแหง
เรื่องพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ค่ะเพราะน้องฟุกชอบเรียนเกี่ยวกับสังคมประวัติศาสตร์
เขาน่าจะเหมาะกับข้อนี้มากกว่า จริงเหรอฮะเดี๋ยวคุยกัน
ขอเชิญน้องฟุ๊กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยังไงเราทำไมถึงสนใจเรื่องนี้เรื่องพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
พ่อขุนรามคำแหงเป็นคนสร้างศิลาจารึกด้วยครับ เพราะพ่อเป็นคนที่สร้างหลักศิลาจารึกด้วยครับ
ก็คือการกำเนิดอักษรไทยของเรานั่นเองใช่ไหมลูก
หนูเริ่มชอบมาตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่เริ่มเรียน ตั้งแต่เริ่มเรียนเลยครับ ครับ
คือในบทเรียนเนี่ยหนูเจอตอนชั้นไหนหนูจำได้ไหม ชั้นปหกครับ
หนูเป็นคนสมัยสุโขทัยมาเกิดหรือเปล่าลูก
เคยฝันเห็นอะไรเกี่ยวกับรุ่นยุคสุโขทัยไหมลูก ไม่เคยนะ ไม่เคย
ไม่เคยด้วยใจรักเท่านั้นเองนะครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือพญาร่วง
ท่านเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามในราชวงศ์พระร่วงแห่งราชอาณาจักรสุโขทัย
ใช่ไหมลูก ข้อมูลถูกไหม ฟุ๊ก สมาธิดีนะ ครับ ถูกครับ
พร้อมไหมครับที่จะฟังคำถาม ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมครับ
วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตรงกับวันที่เท่าไรในเดือนมกราคม
ตัวเลือกที่หนึ่งวันที่สิบห้าตัวเลือกที่สองวันที่สิบเจ็ด
ตัวเลือกที่สามวันที่สิบเก้า
ตัวเลือกที่สี่วันที่ยี่สิบเอ็ด ผมเหนื่อยใจมากเพราะว่า
คำถามที่ถามมาตรงกับที่ผมศึกษาอยู่พอดี พร้อมครับ พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องฟุ๊กเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองครับ ตัวเลือกที่สองวันที่สิบเจ็ดครับ
สองข้อผ่านไปครึ่งทางถ้ายังไม่มีใครผิดเลย
นั่นหมายถึงว่าเราได้เงินหมื่นแล้วนะ
น้องฟุ๊กจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องเอครับ
ฮะ ลุงเอก แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงเอกขึ้นมาตอบครับ ลุงเอกครับ ครับ
หนุ่มศรรามครับ กบสุวนันท์ครับ
หนุ่มสอนรามกับกบสุวนัน ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้ลุงเอกล่ะลูก
ชอบธุรากรที่เขาตายอ๋อขอเชิญลุงเอกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หลานเลือกเรื่องหนุ่มสอนรามและกบสุวนันท์ให้ ครับ
เป็นในใจลุงลุงอยากตอบเรื่องไหนครับถ้าให้ลุงเลือกเองเลย

หลานก็รู้ใจลุงอะไรอย่างนี้เนอะเออชอบเหรอ?

ทำไมถึงชอบนักแสดงสองท่านนี้ครับ
เพราะว่าเป็นนักแสดงที่อยู่ในใจมาตั้งแต่แรกๆเลยครับ
ชอบตั้งแต่คุณหนุ่มกับคุณกบแสดงใหม่ๆแล้วครับ

เรื่องอะไรที่ลุงเอกชอบมากเลยที่เขาคู่กันสองคนนี้

พยองนี่จะบอกว่าเป็นเรื่องแรกเลยไหมของคู่นี้

พี่เอก สมาธิดีนะ เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับผม ครับ
ละครเรื่องพยอง ออกอากาศในปีพศใด

ตัวเลือกที่สองพศ๒๕๖๒
ตัวเลือกที่สามพศสอง
และตัวเลือกที่สี่พศ
ผมคลับคลาวคลับคลาว่าน่าจะเป็นพศสอง
เพราะช่วงนั้นผมกำลังศึกษาอยู่ปวชครับ

ถ้าพร้อมแล้วลุงเอกเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ
ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ครับ

ตอนนี้ลุงเอกยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้

ลุงเอกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ผมขอเลือกแม่ครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ถิ่งขึ้นมาตอบครับ
กันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง ข้าวต้มมัด และเรื่องว
เล็บอล ขอ ขอเป็น

ทำไมไม่เลือกวอเล็กบอลให้แม่ เป็นข้าวต้มมัดเนาะ ครับ
แม่ถนัดเนอะ ขอเชิญคุณแม่ถิ่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แม่ถนัดครับ แม่ทิง ขออนุญาตเรียกแม่นะ แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้ ค่ะ ค่ะ
แปดปีค่ะ ค่ะ ครับ หกสิบแปดปี แม่ ตอนนี้แม่ช่วยทางบ้านเราหารายได้ด้วย ก็คือรายได้นั้นมาจากอาชีพอะไรครับ ค่ะ
ขูดมะพร้าวบ้างทำข้าวต้มมัดขายบ้าง ทำข้าวต้มมัดขายด้วย ขูดมะพร้าวเนี่ยขูดมานานแล้วเนาะ
ที่บอกว่าเป็นสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ทำข้าวต้มมัดนี่แหละครับแม่ทำมานานหรือยัง เป็นสิบปีแล้วค่ะ
ทำมานานแล้วค่ะได้ ขุนกับเอกเรียนหนังสือ ทำขายส่งลูกเรียนด้วย
เหรอครับ ครับ ข้าวต้มมัดเนอะเพราะฉะนั้นขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
คุ้นไหมแม่ นี่คืออะไร ค่ะ อ่าข้าวต้มมัดค่ะ ค่ะข้าวเหนียวเครื่องข้าวต้มมัดนะครับประกอบไปด้วยข้าว เหนียว ผัดกับกะทิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถั่วดำต้มสุกครับแล้วก็กล้วยน้ำว้าผ่าครึ่งเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ใบตองเจียนอย่างสวยงามนะครับสำหรับห่อได้เลย
นี่ก็คืออาชีพที่แม่ทำอยู่ นะครับอยู่ที่บ้านก็คือห่อก็เป็นข้าวเหนียวอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้แม่เนี่ยห่อข้าวต้ม
แล้วแม่อยากให้เขามาช่วยไหมวันนี้ อยากให้มาช่วยค่ะ
ทำไมไม่อยากให้มาล่ะ อยากให้มาค่ะ
อยากให้มาช่วยนะ ขอเชิญพี่สามาเป็นผู้ช่วยครับ ค่ะ
พร้อมนะได้ผู้ช่วยแล้วนะ เดี๋ยวช่วยกันแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ
โจทย์คำถามสำหรับข้อนี้ให้ดีนะครับ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ ห่อข้าวต้มมัดจำนวน ห้าคู่ ภายในเวลาสามนาที
ถ้าทำได้ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เขาไม่กล้า
หนึ่งกำลังจะได้

สามารถได้แน่นๆหน่อย
บาท
ของแม่เสร็จไปแล้วหนึ่งคู่

เวลาเดินมาแล้วครับต้องเร่งแล้วครับต้องเร่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเร็ว
แม่หรือพี่สาก็ได้แล้วมัดเลย แม่ไปอยู่ที่ระฆัง

แม่มั่นใจว่าแม่ทำได้เพราะแม่ทำอยู่ทุกวันค่ะ

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณฝนนะครับ
ว่าจะสามารถพิชิตเงินล้าน

เกมต่อชีวิตช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
มีโอกาสลุ้นเงินล้านในข้อต่อไปครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ละครเรื่องพยอง

ในปีพศใด

ซึ่งเป็นคำตอบที่